หนักใจสายอุ่นเวฟเลยเพราะว่ามีการแชร์กันว่าการอุ่นอาหารในไมโครเวฟแล้วทำแบบนั้นบ่อยๆเนี่ยจะไปเพิ่มสารก่อมะเร็งเรื่องนี้จริงหรือเปล่ามีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มาให้ในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องของไมโครเวฟเสี่ยงเพิ่มสารก่อมะเร็งจริงไหมคุณผู้ชมต้องฟังครับเรื่องนี้สถาบันมะเร็งแห่งชาติให้ข้อมูลว่าคลื่นไมโครเวฟที่ใช้ปรุงอาหารมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกับคลื่นคลื่นวิทยุ มีหลักการทำงานโดยการปล่อยรังสีเป็นคลื่นไปกระทบกับอาหารทำให้โมเลกุลน้ำในอาหารสั่นมันก็จะสั่นสั่นแล้วเสียดสีจนเกิดเป็นความ
ร้อนสะสมและสลายตัวไป โดยไมโครเวฟจะทำให้สูญเสียสารอาหารที่มีประโยชน์เช่นวิตามิน บี วิตามินซีได้เหมือนกับการปรุงอาหารหรือว่าการอุ่นอาหารวิธีอื่นๆแบบคนนี้นี่กำลังเอาเข้าเวฟเลยแต่จากข้อมูลการวิจัยครับคุณผู้ชมครับพบพบว่าคลื่นไมโครเวฟไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์และไม่ตกค้างในอาหารและยังไม่ได้มีงานวิจัยใดๆที่ยืนยันได้แน่ชัดว่าการอุ่นอาหารด้วยไม

ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ กรุงเทพและปริมณฑลครับจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ดังนั้นเช้าวันนี้วันจันทร์เผื่อเวลาเดินทางไปทำงานกันด้วยนะครับ ค่ำวันนี้ครับใครชอบมองท้องฟ้านี่รอดูได้เลยครับเพราะว่าจะเป็นวันที่ดาวศุกร์
เป็นครั้งแรกของปีนี้ด้วยจะปรากฏสว่างเด่นทางทิศตะวันตกตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะคุณผู้ชมดูได้ทั่วประเทศถ้ามองผ่านกล้องโทรทัศน์จะเห็นดาวศุกร์ปรากฏเป็นเสี้ยวเป็นเสี้ยวๆคล้ายดวงจันทร์คาดว่ามีค่าอันดับความสว่างปรากฏมากถึง ลบสี่จุดหก ซึ่งไปเทียบกับดวงจันทร์เต็มดวงครับมีค่าอันดับความสว่าง
ปรากฏที่ลบสิบสอง ปีนี้ดาวศุกร์จะปรากฏสว่างที่สุดสองครั้งในช่วงค่ำวันนี้ก็คือสิบกรกฎาคมส่วนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเช้ามืดสิบแปดกันยายนครับ